ไทยรัฐทีวียกทัพซีรีส์ดัง
เปิดตำนานกว่า หนึ่งพัน ปี มหากาพย์แห่งการต่อสู้
การเสียสละอันยิ่งใหญ่ของหญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม
สู่ต้นกำเนิดความศรัทธาของมหาชน
ในเจ้าแม่กวนอิม ปฐมบทแห่งศรัทธา ปาฏิหาริย์แห่งการเสียสละ
เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบ